วันนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ได้เข้ารับฟังการไต่สวนพยานจำเลย

โดยได้เรียกร้องค่ะว่าการพิจารณาค่าเสียหาย

อยากจะให้เป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมาย
ตามคดีแพ่งโดยไม่ได้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ นะคะนอกจาก
ยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะ ไม่ว่าจะใช้
วิธีไหนมาตรา สี่สิบสี่ หรือการใช้คำสั่งอำนาจทางการปกครองก็ตามจริงแล้วก็ถือว่าเป็นการที่รัฐบาลจะใช้อำนาจในฐานะของการเป็นผู้ขัดแย้งของดิฉันซึ่งจริงๆแล้วก็ควรจะให้ศาลก็คือศาลแพ่งเป็นผู้พิจารณาจะจะเป็นการเหมาะสมกว่าค่ะ ในเมื่อ คณะกรรมการรับผิดทาง สอบรับผิดทางทางละเมิดนะคะก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการสอบแล้วก็ทางประธานกรรมการก็บอกว่า
ความลับแต่ดิฉันเองก็ไม่เข้าใจว่าทางฝ่ายค้านนะคะ มีทาง มามีข้อมูลนี้มากล่าวได้อย่างไรก็เราก็ถือว่าถ้าข้อมูลต่างๆนั้นมีความเป็นกลางมันก็ไม่ควรที่จะรั่วไหลออกไปอยู่คนข้างนอกเพราะว่าทั้งหมดขั้นตอนยังไม่ไม่สิ้นสุดก็ขอความกรุณาค่ะอย่าชี้นำการตัดสินใจของคณะกรรมการเลยค่ะ ส่วนการไต่สวนพยานจำเลยในคดีปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตในโครง
รับจำนำข้าวของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในวันนี้เป็นนัดที่สามแล้วนะคะมีจำนวนสองปาก
อย่างนายสัตวแพทย์ชัยวัชรงค์นักวิชาการอิสระชี้ให้เห็นว่าโครงการนี้ทำให้ราคาข้าวในตลาดสูงขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปี สองพัน
และลดลงในช่วงวิกฤตการเมือง ส่วนตัวเลขความเสียหายโครงการของคณะอนุกรรมการปิดบัญชีจำนำข้าว คาดว่าสรุปตัวเลขสูงเกินจริง
ส่วนนโยบายการระบายข้าวของรัฐบาลที่ไม่ชัดเจนจนทำให้ข้าวในสต็อกมีจำนวนมากนั้น
เนื่องจากประเทศอินเดียมีการทุ่มตลาดดั้มราคา จึงเป็นธรรมดาที่รัฐบาลจะต้องรอจังหวะเวลาที่เหมาะสมก่อน และเชื่อมั่นว่ารัฐบาลมีนโยบายและวิธีการที่ชัดเจน
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งนัดต่อไปก็จะมีขึ้นในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ